มปกรณ์ลำค่ะเห็นหล่อแบบนี้มีแฟนแล้วใช่ไหมหลายคนรู้ไปแล้ว

เขามีข่าวนี่ไงพี่มิ้วทำไมพี่มิ้วรู้ ก็เห็นเขาลือกันนะว่าไปขอแฟนแต่งงาน
ลือไปให้แซ่ดไม่รู้จริงหรือเปล่าถามโดมเองเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่บอกไปแหละมีแฟนแล้วสาวทั้งประเทศก็อกหักกันไปแล้วนะคะ
ก็มีกระแสแรงกว่านั้นอีกบอกว่าขอแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ
ส่วนตัวพร้อมกับเขียนข้อความอธิบาย
บอกว่าเรื่องที่ทุกคนแชร์กันแล้วก็เมาส์กันอยู่เนี่ยมันไม่เป็นเรื่องจริง
แต่ว่าโดมเองบอกว่าก็ไม่โกรธเรื่องนี้
เพราะว่ามันมีสื่อสำนักนึงเอาไปลง
เขาก็เลยบอกว่าเขียนข่าวมั่วหรือเปล่า
รู้ได้ไงว่าเขาจะมาแต่งงานเขาเองยังไม่ได้ วางผงวางแผนอะไรกันเลยนะครับ
พูดกันไปขนาดนู้นขนาดนี้บางคนก็มาว่าเออเมทัลยังเด็กอยู่เลยทำไมจะไปแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้
บกันก็แค่สามปีเองวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลายอย่างเลยทีเดียว
แต่ว่าโดมเองบอกว่าไม่โกรธแล้วก็แต่อยากให้แฟนคลับเข้าใจข้อเท็จจริง
รวมไปถึงฝ่ายหญิงจะได้ไม่เสียหายด้วยค่ะ
จริงต้องบอกว่าแค่อยากชี้แจงนะครับไม่ได้ไม่พอใจเลยเพราะเชื่อว่าบางครั้งก็มีการเข้าใจผิดได้
ยังไม่ได้มีการขอสู่ขออะไรกันเกิดขึ้นยังไม่มีการแพลนว่าจะแต่งงานกันนะครับ
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้ก็กลัวคนอื่นจะเข้าใจผิดแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงด้วยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้เข้าไปขอเลย
จริงเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีถ้ามีการขอจริงไม่โกรธเลยครับไม่โกรธเลย
พี่หลังไม่ได้พูดอะไรนะครับเรื่องนี้พี่หลังก็ปกติเหมือนเดิมชิวๆยังไม่ได้มีโอกาสเลยครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่แต่แค่ว่าเรื่องแบบนี้บางทีเราไม่เราไม่รู้ว่ามันเซนซิทีฟสำหรับบางคนหรือเปล่าเราก็ต้องต้องชี้แจง
เอาจริงๆอะผมผม ตั้งใจไว้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำว่า plan คือหมายความว่าเราต้องเริ่มนับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะอันนั้นถึงเรียกว่า plan แต่นี้เนี่ยหนึ่งมันยังไม่ได้นับเลยแต่ว่ารู้แล้วว่าเมื่อไหร่เราถึงจะเริ่ม plan กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หลังพี่หลังนี่คือ คุณพ่อแฟน แต่คุณโดมเรียกพี่หลัง คุณพ่อของน้องเมทัล คุณพ่อแฟน พี่หลัง